เอาละค่ะยังต่อเนื่องกันที่เรื่องราวของความรัก

ที่แสดงความจงรักพักดีต่อพระองค์ค่ะ
ยังมีนักแสดงชื่อดังจากประเทศอินเดีย

ด้วยความรักและความสำนึกในพระมหากรุณา

ฮิมมันชูซูนิ นักแสดงชื่อดังวัย ยี่สิบเจ็ด ปี

เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางสำหรับคอซีรีส์ชาวไทย
ที่ได้ติดตามการสวมบทบาทเจ้าชายสิทธัตถะ
ในซีรีส์พระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลก

มีเมืองไทยเป็นเหมือนบ้านหลังที่สอง
และได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเสมอ

ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพี่น้องคนไทย
จึงไม่ลังเลเลยที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจ
และตั้งใจเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัช
ถึงแม้ที่ผ่านมาผมจะไม่ได้ศึกษาถึง

แต่สิ่งที่ผมรับรู้ได้เป็นอย่างดี คือพระองค์ทรงงานอย่างหนัก

ในวันที่ผมเดินทางมาถึงพระบรมมหาราชวังนั้น
ผมเห็นประชาชนหลั่งไหลมาที่นี่
ตั้งใจมาแสดงความจงรักภักดี
บางคนมาทำความดีเพื่อคนอื่น
สิ่งต่างเหล่านี้ได้แสดงให้ผมรู้สึกถึงความรัก
ความผูกพันของสถาบันพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย

ที่โชคดีแค่ไหนที่ได้มีพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้

แต่หัวใจของฮิมมันชูก็โศกเศร้าไม่แพ้ชาวไทย
และแม้ความทุกข์ใจจะใหญ่หลวงแค่ไหน
หากแต่ในอีกมุมหนึ่งเขาได้เห็นน้ำใจของคนในชาติ
ที่แม้กำลังเผชิญกับความสูญเสียสุดจะบรรยาย
แต่คนไทยไม่เคยทอดทิ้งกัน
ดรประสิทธิ์ศรีสุวรรณผู้ที่ชักชวนให้ฮิมบัญชูเดินทางมาเมืองไทยครั้งนี้เล่าว่า
เขาสัมผัสได้ถึงความเสียใจของฮิมันชูไม่ต่างจากพี่น้องคนไทย
และนอกจากการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่ เก้า
ก็ตั้งใจให้นักแสดงจากแดนภาระตะคนนี้
ได้ร่วมเป็นจิตอาสาด้วยกันที่ท้องสนามหลวง
เพื่อให้ซึมซับน้ำใจของคนไทย
ที่ไม่ว่าจะทุกศพเพียงใดก็ไม่คิดทอดทิ้งกัน
รักคนไทยมากแล้วก็เขาก็รักในหลวงด้วยเช่นกัน

ผมไม่ได้ชวนชวนอะไรเยอะเลยนะแค่ชวนเขาคำเดียวก็มาด้วยกัน
เขารู้สึกสัมผัสได้เลยถึงความความรักต่อในหลวง

ก็หลังจากนั้นเขาเริ่มมาวันที่สอง
ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา แล้วก็มา แจกน้ำแบ่งปัน
ให้กับประชาชนในท้องสนามหลวง
ก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งก็เห็นในความรักอันยิ่งใหญ่
ที่ในหลวงราชการที่เก้าได้มอบให้กับประชาชน
และประชาชนก็มีความรู้สึกว่ารักท่านแล้วก็รักกัน
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขามีความรู้สึกดีๆกับประเทศไทยของเราครับ
วันแรกที่ผมมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เห็นผู้คนมากมายที่ทั้งเหนื่อยและหิว แต่ทุกคนยังคงมีจิตใจที่มุ่งมั่น
ในขณะเดียวกันมองไปรอบๆท้องสนามหลวง
มีผู้คนมาทำหน้าที่จิตอาสามากมาย
ผมเองก็ได้มีโอกาสมาช่วยเพื่อนของผม ดรประสิทธิ์ ที่เต็นท์อาสาสมัคร
เพื่อแจกน้ำให้กับพี่น้องคนไทยด้วย
และในวันนั้นเองในหัวใจที่ยังเต็มไปด้วยความเศร้าโศก
แต่ผมก็ดีใจที่ได้เห็นคนไทยมีน้ำใจต่อกัน
แบ่งปันซึ่งกันและกัน มอบรอยยิ้มและเป็นกำลังใจให้กัน

และถึงแม้น้ำตายังคงท่วมหัวใจ
แต่นักแสดงจากแดนภารตะคนนี้ก็ยังขอส่งกำลังใจให้คนไทยก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปให้ได้
ขอให้คิดเสมอว่าการพรากจากเป็นธรรมดาของทุกสรรพสิ่ง
แต่ที่ยังคงตราตึงสถิตในหัวใจตราบนานเท่านาน
คือความรัก ความพักดี
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่จะอยู่ในใจของคนไทยไปแสนนาน
ผมเข้าใจในความโศกเศร้าเสียใจของคนไทยทุกคน
แต่ผมอยากจะบอกว่าวันที่พระพุทธเจ้าจากไป
ทุกๆคนโศกเศร้าและต่างตั้งคำถามว่าเหตุใดพระองค์ท่านถึงจากเราไป
แต่ณตอนนี้เราต่างรู้ดีว่าพระองค์ยังคงสถิตอยู่ในใจของเรา
ผมจึงอยากจะบอกคนไทยว่าอย่ากังวลใจ
การจากลาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เช่นเดียวกับทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้
วันที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า จากไป ผมเองก็เสียใจ
และผมก็รู้ดีว่าพวกคุณก็เสียใจอย่างหาที่สุดไม่ได้เช่นกัน
แต่ พระองค์ จะ ยังอยู่ในหั วใจของคุณ ทุกๆ วิ นาที passed out, I, uh, I'm also very sad.
ดังนั้นได้โปรดจงใช้เวลาที่มีเหลืออยู่ของคุณทุกๆวินาทีนับจากนี้
รำลึกถึงคุณงามความดีและพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ตลอดไป Each and every.